ใครที่เคยไปออกกำลังกายที่สวนลุมพินี
ซึ่งถือว่าเป็นปอดขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพ

จะบอกว่าดิฉันไปวิ่งสวนลุมบ่อยมาก

ว่าเขามีการจับแมวสี่สิบห้าสิบตัวทั้งหมด
หมันย้ายออกจากสวนลุมครับ
แล้วก็จะหาเจ้าของให้กับพวกมันต่อไปครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
สอบถามรายละเอียดกับแอปแอดมินเพจ
ที่ชื่อว่าเพจตากล้องรักแมว
เขามีการเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่กรมประสุทธิ์
เข้าไปทำหมันแมวในพื้นที่ในสวนลุมครั้งใหญ่เลยครับ
ตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคมประมาณกว่า ห้าสิบ ตัว

ใครที่เคยไปคงจะทราบดีว่าแมวจะเดินกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์

จะนำพวกมันกลับไปพักฟื้นที่กรมประสุทธิ์

แล้วก็จะไม่นำแมวกลับไปปล่อยที่สวนลุมพินีอีกแล้วนะครับ
โดยจะทำการประกาศหาบ้านหาเจ้าของให้กับคนที่รักแมว
แมวพวกนี้ไปเลี้ยงกันต่อไปครับ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องเศร้าใจไม่น้อยสำหรับคนที่รักแมว
หรือว่าคนที่เรียกว่าธาตุแมวที่ชอบไปสวนลุมบ่อย
บางคนไปสวนลุมเพราะว่าอยากเจอแมวนี่แหละครับ
บางคนใจหายเพราะว่าจะไม่ได้เจอแมวตัวที่เคยเจอบ่อย
ตัวที่เขาได้เคยเอาอาหารไปให้บ่อยจนรู้สึกผูกพัน
แต่ก็มองอีกมุมหนึ่งคือการที่แมวไปอยู่ในสวนลุมก็ไม่ปลอดภัย
เพราะว่าอาจจะเสี่ยงถูกสุนัขกัดงูกัดตัวเงินตัวทองกัดก็ได้
บางตัวก็ได้รับอาหารที่ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่
ตัวเขาเองก็รู้สึกผูกพันกับแมวเหมือนกัน

จากว่าเข้าไปถ่ายรูปแมวไปวิ่งออกกำลังกาย

ต่อไปนี้จะไม่เจอแมวเหล่านี้แล้วรู้สึกใจหาย
ขณะที่เพื่อนเพจแมวต่างก็มีการตื่นตัว
มีการโพสต์ข้อความเพื่อเป็นการช่วยกันหาบ้านใหม่ให้กับแมว

ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจแมวครับในพื้นที่สวนลุมพินี
ซึ่งก็ไม่ปรากฏเห็นแมวที่เคยอยู่ตามอาคารที่พักเหมือนแต่ก่อน
แต่ว่าสำหรับท่านใดอยากรับแมวสวนลุมไปเลี้ยง
คุณผู้ชมเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดครับ
ติดต่อไปได้ที่โดยตรงที่กรมประสุทธิ์ดอนเมืองนะครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ

ก็สามารถโทรไปขอดูแล้วก็ขอมันนั้นกลับไปเลี้ยงที่บ้านก็ได้นะครับ
เสียดายนะถ้าจะไม่เห็นอีกเพราะมันเป็นสีสันจริง
วิ่งไปบางทีนอนอยู่กลางถนนบ้างข้ามฟุตบาทบ้างแล้วมันน่ารักมาก
แต่ว่าก็เข้าใจเขานะเพราะว่าคือมันไม่มีคนดูแล
มันก็เป็นอันตรายทั้งต่อตัวสัตว์เองด้วย
แล้วก็ความสะอาดแล้วก็หลายอย่างภายในสวนด้วย
ก็ยังดีถ้าหากว่ามีคนที่เขารักน้องแมวเหล่านี้จริง
แล้วก็รับไปเลี้ยงดูเป็นเจ้าของเลยมันก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะ